มีทั้งคดีซื้อบริการเด็กและคดีค้ามนุษย์นะคะ
ในส่วนของการซื้อบริการเด็กตำรวจภูทรภาคห้า

ในสัปดาห์นี้แล้วก็น่าจะสามารถปิดคดีได้
ส่วนคดีเรื่องของการค้ามนุษย์ก็ให้ทางกองบังคับการปราบปราม
เรื่องของการค้ามนุษย์เขาก็จะรับไปดูแลนะคะ
พลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ล่าสุดพนักงานสอบสวนออกหมายเรียก
ชายที่ไปซื้อบริการเด็กมาพบพนักงานสอบสวนนะคะ
ที่ตำรวจภูทรจังหวัดแม่ฮ่องสอนสามคนค่ะคุณผู้ชม

และ สาม เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ให้มาพบพนักงานสอบสวนภายในสัปดาห์นี้
ถ้าไม่มาแน่นอนก็เป็นไปตามขั้นตอนจะมีหมายเรียกครั้งที่สองนะคะ
ก่อนที่จะไปขออนุมัติศาลจังหวัดแม่ห้องศร
ออกหมายจับในขั้นตอนต่อไปถ้ายังไม่ยอมมาพบ
ในส่วนของคดีค้าประเวณีที่ตำรวจภูทรภาคห้ารับผิดชอบ

ตอนนี้ก็เหลือผู้ต้องหาที่ซื้อบริการเด็กอีกสามคนนี่แหละ
โดยพนักงานสอบสวนต้องออกหมายเรียกก่อน
เพราะผู้ถูกกล่าวหาเป็นบุคคลที่มีหลักแหล่งแน่นอน
ถ้าผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามคน
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนจนครบ
ก็จะสามารถสรุปสำนวนคดีค้าประเวณี
เสนอให้อายการจังหวัดแม่ห้องศร
พิจารณาส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไป
ส่วนคดีค้ามนุษย์ก็แยกไปอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์ค่ะ